ผมจะพาต่อไปนี้นะครับ

บอกว่าถ้ากินแบบนี้แล้วของร้อนจะมีปัญหานิดนึง

เข้าสู่โหมดมหากรรมทุเรียน

กินแล้วร้อนในร้อนใน กินแล้วร้อนในครับผม ครับผม
จะพาไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก่อนนะครับ

ห้าหมื่นถึงแปดหมื่นต่อต้นครับ

โดยเฉพาะคนจีนเขามาจองในบ้านเรา

สมมุติดอกยี่สิบดอกจองหมดเลย
แล้วก็มีกี่ไร่จองหมดเลย

ที่นี่ที่เดียวครับตอนนี้ลินหลงแห่งอุตรดิตถ์

บ้านนายสว่างปันราช
นะครับทายาทของนายหลินปันราช
ผู้ให้กำเนิดทุเรียนพันลินหลง

เปิดเผยว่าที่สวนทุเรียนบ้านลินลับแล

พันลินลับแลหลงลับแล
และหมอนทองรวมทั้งสิ้นนะครับสามร้อยต้น

เหมือนเช่นเคยครับคุณบุ๊คคุณดาวครับ

ไม่ร้อนปริมาณฝนเพียงพอ

ลูกค้านิยมจองทุเรียนเหมาตั้งแต่
เริ่มออกดอกเพราะลูกค้าจะมั่นใจ

ผมมั่นใจว่านี่คือของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์

จังหวัดระดับประเทศก็ไปนะฮะ

เสร็จปั๊บต้องชั่งน้ำหนักขาย

แล้วที่สำคัญครับคิดราคาเกรดเช่นลิ้นลับแลลูกสวยนะครับ

โอ้โหเข้มข้นเพราะปลูกบนพื้นที่สูงเชิงเขาอ่าปะปนกับต้นไม้อื่นอื่นอย่างลิ้นลับแลลักษณะผลนะคุณครับเป็นภูชัดเจนคล้ายมะเฟืองค่ะเนื้อนิ้วอร่อยฮะต้องฉีกินอืมนะฮะแห้งแต่ตีนอ่อนค่ะครับคือคือไม่ไม่เหมือนมากอืมอืมอืมอ่าบางทีเราเจอท
ด้านในอำเภอลับแลบอกว่าทุเรียนลับแลเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญค่ะมีพื้นที่ปลูก สองหมื่นสามพัน ไร่
เฉพาะที่อุตรดิษฐ์เนี่ยนะคะและคาดว่าปีนี้ผลผลิตรวมจะมีประมาณ สองหมื่น ต้น
ราคาขายหมอนทองกิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท หลงลับแลเนี่ยกิโลกรัมละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
ลับแลแพงขึ้นมาหน่อยกิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงแปดร้อย บาท
คาดว่านะเงินจะเข้าจังหวัดในช่วงนี้เกี่ยวกับทุเรียนเนี่ย
หมอนทองหลงลับแลหลินลับแลเท่านั้นเนี่ยนะคะสามพันเท่านั้นเนี่ย
สามพัน ถึง สี่พัน ล้านบาทค่ะ
โอ้ยผมก็เข้าใจว่า สามพัน ถึง สี่พัน บาท ล้านบาท ไม่ค่ะล้าน พันล้านบาท
แต่ว่าพี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุเรียนตอนนี้เขาก็ต้องเฝ้าระวังอยู่เหมือนกัน
เพราะมันมีพายุฤดูร้อนไงคุณมีลมกระโชกแรงบางที่ออกดอกมา
โอ้โหดอกร่วงหมดเลยนะครับบางที่ออกเป็นผลแล้วนะฮะ
ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วด้วยซ้ำผลใหญ่ต้นใหญ่ปรากฏว่าต้นหักโค้นก็มีเหมือนกัน
ทีนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันเต็มที่แหละนะครับ ใช่ฮะ ให้กำลังใจนะครับ